ผู้ชายผู้ชายค่ะขี่มอเตอร์ไซด์ไปก่อกวนในมูลนิธิก่อนคือในมูลนิธิเนี่ยเขาจำกัดพื้นที่ก็ยังคือเข้าใจได้คิดว่าเป็นสนามแข่งรถหรอคะแก้บนหรือเปล่าไม่พี่เบิร์ทตอนแรกชาวบ้านก็คิดว่าแก้บนเหมือนกันสุดท้ายค่ะพ่อชาวบ้านบอกเห็นท่าไม่ดีไม่น่าจะใช่แล้วโทรแจ้งตำรวจตำรวจ
จากจุดนี้ออกไปบนถนนเลยคราวนี้ ชาวบ้านบอกว่าต้องหลบรถให้แก เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปประสบอุบัติเหตุนะคะเอาจุดแรกให้ดูแบบนี้ก่อนวนแบบนี้คุณผู้ชมวนวนวนแล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะไปดูจุดจบสายซ่ากันหน่อยนะคะว่าสุดท้ายแล้วจบยังไงค่ะจุดเกิดเหตุจุดแรกก็คือมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรี

รถไฟในเทศบาลตะบนกบินแล้วเขาก็ขับวนเวียนแบบนี้คุณดูสิรถที่เข้ามาทางที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ต้องหยุดให้แบบนี้นะคะต้องจอดกันนะฮะบางคันเนี่ยถึงขั้นมาเกือบเฉียวเกือบชนนะฮะตำรวจเรียกให้หยุดแกก็ไม่หยุดเห็นมั้ยวนอีกแล้ววนอีกแล้วฮะจากนั้นขี่หลบหนีไปทางแยกไปรสดีแล้วก็
ใต้สะพานข้ามทางรถไฟมุ่งหน้าไปที่สี่แยกสามทหารนะคะจุดยูเทิร์นแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่นี่นี่นี่ ขี่ย้อนสอนไปแบบนี้ค่ะ
โอ้โหอันนี้พีค พีคในพีคขี่ย้อนสอนด้วยจ้ะ
แล้วตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าไปเฉียวไปชนรถของชาวบ้านเขานะ
โอ้โหแกบิดนะ บิดสุดๆอาจารย์ โอ้นี่ตามหลักแอโรไดนามิกเลยนะ
ก้มต่ำก้มต่ำด้วย ก้มต่ำจ้ะยกซ้ายยก แล้วแล้วอยู่เลนขวาที่รถฝั่งนู้นเขาขับเร็วด้วยไง
ใช่ค่ะพี่เบิร์ตคือประมาทหวาดเสียวมากอะค่ะ สุดท้ายนี่ไงจุดจบของสายซ่า
ไม่รอดนะคะเพราะตัวเองนั่นแหละขี่ไปชนท้ายตำรวจ ท้ายรถของตำรวจแล้วไปชนเข้ากับรถเก๋งของชาวบ้านที่เขาจอด
ไม่รู้อีโนอีเน่แบบนี้ค่ะ ตำรวจและกู้ภัยก็ต้องช่วยกันจับตัวไว้นะคะใช้เวลาในการไล่ล่ากว่าสามชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้เห็นไหมยังไม่สิ้นฤทธิ์นะคะยังดิ้นค่ะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าโชคอนันต์กิ่งแก้ว
อายุสามสิบสี่ปีอยู่ในอาการคล้ายกับคนเมานะคะ
ตำรวจต้องควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักกบินบุรี

ขับรถประมาทหวาดเสียวทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ

ถ้าเกิดว่าพบสารเสพติดในปัสสาวะ
ก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาเพิ่มเติมนะคะ

ดูท่าทางคล้ายคนเมาจะแต่เมาอะไรเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ ไม่น่ารอด ค่ะเออ ฮะคุณผู้ชม